ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านที่ร้อยเอ็ดเขาส่งคลิปสองคลิปไป
ให้คุณกันจอมพลังช่วยดูหน่อยนะฮะ
ว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของเขาทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

กรณีแรกนี่ก็คือการเดินถอดเสื้อพกปืนอยู่ในหมู่บ้านตอนกลางคืน

เป็นอดีตนายกอบตในพื้นที่นะครับ

แต่ว่าเนี่ยเป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาส่งไปให้คุณกันจอมพลัง
บอกโอ้โหเดินอย่างนี้มันก็น่ากลัวนะ
พกปืนถอดเสื้อเดินอยู่ในหมู่บ้านอย่างนี้
อีกคลิปนึงนะชายคนเดียวกันคุณชายศนะครับ
แต่คราวนี้สวมเครื่องแบบสีน้ำเงินด้านหน้าปักอักษรชรบ หรือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
มาทำหน้าที่แต่ ไปเตะไปกระทืบ ผู้ต้องหาเขา ซึ่งตอนนั้นถูกมัดมือมัดเท้าอยู่แล้ว
เมื่อสักครู่นี้นะฮะคือคลิปนี้นะครับนี่คลิปนี้นะครับที่ชาวบ้านเขาส่งมาอีกคลิปหนึ่ง
อดีตนายกร้อยเอ็ดเดินพกปืนไปตามท้องถนนหมู่บ้าน
อ้างเป็นชุดเฉพาะกิจชรบ
นี่คือเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่หรือ
คุณกันบอกว่าชาวบ้านเนี่ยส่งคลิปมาให้นะครับ
เหมือนกับทำตัวเป็นสารเตี้ย
เดี๋ยวบ่ายพรุ่งนี้จะไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่กรมการปกครอง
เพื่อขอให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้
ใส่ชุดเนี้ยปฏิบัติหน้าที่ได้เหรอผมถามความเป็นจริงเลยคือมาตราแปดเนี่ย
เขายกเว้นความปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ถือว่าปฏิบัติหน้าที่ไหมคือคนร้ายเนี่ย
ถูกมัดมือมัดเท้ามัดตัวแล้วอะทำไมคุณถึงไปกระทืบเขาซ้ำล่ะ
ผมแค่มาติดตามให้คดีมันเร็วขึ้นผมทำไมต้องฟังคุณล่ะ
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ นี่ฮะบุคคลที่อยู่ในคลิปนะครับคุณชัยยศชัยพฤกษ์เป็นอดีตนายก
องค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มเมาส์อยู่ที่อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นคนในคลิปทั้งสองคลิปนะฮะ นี่คุณชัยยศเลยบอกเอาอย่างนี้คลิปที่เห็นเนี่ย
มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ มันต้องดูคลิปทั้งหมดหลักฐานเนี่ยมีกล้องวงจรปิด
เอามาให้เราดูเลยนะฮะ บอกว่า จะมีผู้ชายเนี่ยขี่จักรยานยนต์อยู่ในหมู่บ้าน
ตอนกลางคืนก่อนแล้วส่งเสียงโวยวายเขาถึงต้องออกไประงับเหตุ
คุณชายศนะฮะบอกว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาต้องถอดเสื้อพกปืนออกไประงับเหตุนะครับ
กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนี่สามทุ่มสิบสี่นาทีนี่เห็นไหมฮะ
คุณชัยยศบอกคือเขาเนี่ยเป็นอดีตนายกอบตอุ่มเมาก็จริง
แต่ตอนนี้เป็นชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านด้วยเป็นชรบ.
เพราะฉะนั้นพอชาวบ้านเขาแจ้งเหตุมาว่ามีคนขี่จักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้านตอนกลางคืนแล้วไม่น่าไว้วางใจ
เขาก็ต้องรีบออกไประงับเหตุไม่ทันได้ใส่เสื้อไม่ทันได้แต่งตัว
เหตุสงบลงก็กลับเข้าบ้านตามปกติ อ่าอันนี้คือคลิปที่ว่า เดินพกปืนถอดเสื้อไปอะนะ ค่ะ
ไม่ได้ว่าเอาไประรานใครเอาส่วนอีกคลิปนึงที่เห็นใส่ชุดชรบ
แล้วไปเตะไปกระทืบผู้ต้องหาที่ถูกมัดมือมัดเท้าไปแล้ว
คุณชายศบอกโอ้โหคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสี่
ตอนนั้นผู้ต้องหาคนนี้เป็นลูกชายนะแล้วคลั่งยาแล้วไปทำร้ายพ่อตัวเองจนเสียชีวิต
ได้รับแจ้งเหตุก็ไประงับเหตุแล้วก็จับเป็นคนจับมัดตัวไว้เอง
แต่ตอนนั้นพอมัดไปแล้วเนี่ยผู้ต้องหายังดิ้นไม่หยุด ก็เลยต้องใช้กำลังแบบนี้นะ
คือต้องการให้เขาสงบคุณชายศยืนยันบอกถ้าต้องการจะเอาแบบสะใจจะทำร้ายเขาเนี่ย
เตะส่วนหัวหรือส่วนอะไรที่สำคัญกว่านี้ไม่ดีกว่าเหรอ
วันนั้นทางญาติของผู้ต้องหาก็ไม่ได้ติดใจอะไรด้วย
คลิปที่คุณกันจอมพลังเอาไปโพสต์เนี่ยคุณชัยยศบอกว่าเป็นการดิสเครดิตกันหรือเปล่า
ทำไมไม่เอาคลิปเต็มมาลงหรือหากมีอะไรติดใจข้องใจเนี่ย
ก็สามารถ มาพบมาคุยกันได้นะ หรือจะไปเจอกันที่รายการไหนก็ได้
คุณกันจอมพลังเนี่ยคุณชัยยศบอก เร่งด่วนผมแต่งตัวไม่ทันแล้วครับ เสื้อผมไม่ได้ใส่จริงฮะและแม้แต่ในคลิปเต็มๆเนี่ยกันจอมสร้างภาพไม่เอามาลง เขาเห็นคลิปเต็มแต่เขาไม่กล้าเอามาลงเพราะมันจะเป็นผลบวกกับผม ในวันดังกล่าวขนาดอยู่กลางสี่แยกยังมีชาวบ้านที่ไม่ใส่เสื้อยืน ด้วยอาการตก
ตื่นตระหนกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและประชาชนในคลิปเขายังชื่นชมยังเอ่ยถึงผมเลยว่าอุ้ยนายกอยู่มันเมายาบ้ามันพูดเนี่ยมันพูดพร่ำไปเรื่อย เตะกูสิเตะกูสิ
ผมเตะมันไม่ได้ตามคำที่มันเรียกร้องแต่ผมเตะให้มันสำนึกให้รู้ว่า
โอ้โหคราวที่แล้วมึงตีแม่มึงเนี่ยกูตบมึงเนี่ยสั่งสอนมึง
มึงยังไม่จำครั้งนี้มึงฆ่าพ่อมึงตายเลยเหรอ
คุณชายศเขาบอกวันนั้นทางญาติของคนที่ถูกเตะถูกกระทืบอะไรนี่ไม่ติดใจใช่ไหม

คุณอัพจิรายุทธ์ก็เลยไปถามแม่ของผู้ต้องหาที่เคยถูกคุณชัยยศเนี่ย
บอกว่าวันนั้นลูกชายทำร้ายพ่อนะพ่อเสียชีวิต
หากอดีตนายกอบตคุณชัยยศเนี่ยที่เป็นชลบหมู่บ้านด้วย
ไม่มาช่วยเหลือวันนั้นแม่คงตายเหมือนกัน
ส่วนที่ลูกทำร้ายเนี่ยที่ลูกถูกทำร้ายเนี่ย
แม่บอกแม่ก็อยู่ในเหตุการณ์นะ
ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองเจ้าหน้าที่
พอเข้าใจดีว่าต้องระงับเหตุ
มาเลยบ่กล้าออกมามีแต่คนสิมาจอบเบิ่งว่า
พ่อใหญ่ตายแล้ววาจั่งสิ
ก็เพิ่นก็เอาไปไว้พุ่นเหรอเฮียน
เอาแม่ไปไปพุ่น เพิ่นก็บ่ให้เขามา
คือคือคือถ้าเข้ามาเราก็อาจจะโดนทำร้ายอีก

ผู้ใหญ่อุดมศักดิ์แสงสุรินยืนยันว่า
เหตุการณ์ทั้งสองคลิปที่มีคุณชัยยศอยู่ในคลิป
ช่วงที่เกิดเหตุมีฝ่ายปกครองมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ
และชาวบ้านทุกคนก็เข้าใจดีเกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่ของคุณชัยยศ ค่ะ
เดี๋ยวรอดูคุณกันจอมพลังอีกทีนึงพรุ่งนี้บอกจะเอาคลิปไปยื่นสอบถามทางกรมการปกครอง